แต่ว่าบางคนพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วย
พาไปเที่ยวเสร็จแล้วเวลาไปกับคุณแม่ต้องพาคุณแม่ไปไหน
พาไปเที่ยวเสร็จแล้วก็ต้องพาไปหาอะไรกินสิ
หาอะไรกินแล้วก็ต้องไปวัด

คุณแม่ชอบไปวัดไปทำบุญผู้ใหญ่คุณ
แล้วที่จังหวัดหนองคายนะคะหลวงพ่อพระสัยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวแล้วไปวัดไหนอะไรยังไง
นี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยากแนะนำว่าให้ไปกัน
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากจริงค่ะ
มากันที่วัดโพชัยเลยนะคะตั้งอยู่ตำบลในเมืองจังหวัดหนองคาย
ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้คนก็หนาแน่นมากตลอดทั้งวัน
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะมีทั้งชาวหนองคายแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
มาเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าเป็นประชาชนที่มาจากฝั่งแม่น้ำโขงอะสองฝั่ง
ก็คือทั้งไทยแล้วก็ลาวนั่นเอง
ก็แสดงว่าคนนี่ยิ่งเยอะขึ้นเป็น สองเท่าเลย นะ อ่า ถูก ต้องแล้วก็พาคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
กราบไหว้หลวงพ่อพระสัยซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมากันเยอะมาก
ตลอดทั้งวันเลยนะหลวงพ่อพระสัยเนี่ยนะคะถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่
ประชาชนสองฝั่งแม่น้ำโขงให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธามาก
เป็นเหมือนพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเลยค่ะคุณผู้ชม
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระสัยเป็นที่เลื่องลือกันมาเนิ่นนานแล้ว
มีหลากหลายเรื่องราวที่เขาเล่าขานกันมาแต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง
ที่สร้างความฮือฮามากมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือครั้งหนึ่งมีอดีตผู้บัญชาการเรือนจำหนองคาย ก็คือ
ท่านได้ไปกราบแล้วก็ไปบูชาหลวงพ่อพระสัยเป็นหลวงพ่อพระสัยจำลองหน้าตักขนาดห้านิ้ว
ขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพ แต่เครื่องบินเที่ยวนั้น ตกค่ะคุณ อืม โอ้เหรอ
คนในเครื่องบินเสียชีวิตเกือบยกลำ มีอยู่สองคนที่รอด
ค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือท่านอดีตผู้บัญชาการเรือนจำหนองคายท่านนี้ เออเป็นเรื่อง เล่าที่เล่ากันมานะคะ ครับ อื ม
และที่สำคัญเครื่องบินตกรอดแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีบาดแผลอะไรเลย
ส่วนพระหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพระสัยที่อุ้มไว้ในมือ
ไม่บุบสลายไม่แตกไม่หักราวกับว่าเหมือนมีปาฏิหาริย์
ก็เลยทำให้เกิดเป็นความเลื่อมใสสัทธาในหลวงพ่อพระสัยเพิ่มเป็นทวีคูณมากยิ่งขึ้น
เรื่องนี้ก็เลยถูกเล่าขานต่อกันมาเรื่อยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ของพระคู่บ้านคู่เมืองชาวหนองคายที่มีการเล่าขานกันมา
ลูกคนไหนวันหยุดแบบนี้หรือถ้ามีโอกาสได้ไปจังหวัดน้องคายนะคะ
ก็อยากจะให้พาคุณแม่จูงมือคุณแม่ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระสัย
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะที่วัดโพชัยตั้งอยู่ตำบลในเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
คือต้องยอมรับเลยนะส่วนตัวผมเองผมยังไม่เคยไปจังหวัดน้องคายเลย
ฉันก็ยังบอกตรงดิฉันก็ไปมาหลายจังหวัดนะ

จังหวัดหนองคายถ้ามีโอกาสไปที่จังหวัดหนองคายแล้วคุณจะต้องไปสักการะหลวงพ่อพระสัย
ซึ่งเป็นเหมือนพระคู่บ้านคู่เมืองและสำคัญมากถ้าไปหนองคายแล้วต้องกินแหนมเนือง
ที่สุดเลยนะเพราะว่าถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อ
แต่จะบอกอย่างนี้ถ้าคุณยังไม่มีโอกาสไปหนองคายนะวันนี้เร็วนี้
ถือว่าเป็นพระอีกรูปหนึ่งนะคะที่ชาวพุทธนิยมเลื่อมสายศรัทธา
ก็เลยมีการอัญเชิญมาปฏิสถานที่นี่
เพื่อให้คนกรุงเทพได้มากราบไห้สักการบูชาเขานิยมไปช่วงสงกรานกัน
เพราะฉะนั้นวันแม่วันนี้วันดีก็พาไปกันได้
ควงกันไปก่อนก็ได้พวกเรานะคะ